คุณผู้ชมคะสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทย
ก็ได้มีการแถลงความพร้อมรายงานผลคะแนนการเลือกตั้งคู่ขนานของภาคประชาชน
สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะคะ คาดว่าน่าจะรู้ผลได้อย่างไม่เป็นทางการภายในเวลา สามทุ่มค่ะ
แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนประชาชนทุกคนนะคะมาร่วมเป็นจิตอาสาหน้าคูหา
เลือกตั้งให้ครอบคลุมทั่วประเทศค่ะ โดยสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทย
นำโดยคุณสุภาพคลี่ขจายนายกสมาคมพร้อมด้วยตัวแทนภาคีเครือข่ายภาคประชาชน
วิทยุโทรทัศน์แล้วก็ไทยรัฐกรุ๊ปรวมถึงผู้สนับสนุน เอ ไอ เอส
น้ำปลาร้าตามแม่บุญล้ำเจ้าเก่าแล้วก็วิตโตซี
แถลงถึงความพร้อมการรายงานผลคะแนนการเลือกตั้งสสสองห้าหกหก
ติดตั้งระบบการรายงานผลคะแนนนะคะ นายอดิศักดิ์ ลิ่มปรุงพัฒนกิจ
ผู้อำนวยการโครงการรายงานผลคะแนนเลือกตั้งบอกว่า
ตอนนี้ระบบมีความพร้อมแล้วแต่ยังต้องการอาสาสมัครประจำหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศหนึ่งแสนคน

เลยอยากจะขอเชิญชวนประชาชนนะคะ
ที่จะมาเป็นจิตอาสาหน้าครูหาเลือกตั้ง

ซึ่งหลังจากปิดหีบแล้วเนี่ยก็ยังจะต้องมีการจับตาดูการนับคะแนนหน้าหน่วยเลือกตั้ง
เพื่อรายงานผลเข้ามายังวอรูม
ว่าไม่เกินสองทุ่มน่าจะทราบผลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรค
และประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มจะทราบผลสสแบบเขตนะคะ
ด้านนายยิ่งชีพอัชชานนท์ผู้จัดการไอลอร์และอาสาสมัครรายงานผลโหวตหกสองบอกว่า
จากการเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่เจ็ดพฤษภาคมเนี่ยเชื่อว่าหลายคนเห็นแล้ว
ว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ
โดยเฉพาะการเขียนเขตและรหัสการนำส่งไปยังภูมิลำเนาของผู้ใช้สิทธิ์
เขียนผิดบ้างอาจจะทำให้บัตรเลือกตั้งไม่ถูกส่งไปยังเขตนั้นบ้าง
ประชาชนก็จะต้องเสียสิทธิ์ รวมไปถึงประเด็นเรื่องการส่งบัตรผิดเขตอีก

ส่วนตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่เห็นความพร้อมจากกรกตเลย
ได้ยินแต่คำว่าขอให้มั่นใจในกรกตเท่านั้น

ยิ่งมีประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันทั่วประเทศมากกว่าวันที่ เจ็ด
ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีระบบตรวจสอบและติดตามการรายงานผลอย่างใกล้ชิดค่ะ
ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับจากบทเรียนเรื่องการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขต
เมื่อวันที่เจ็ดพฤษภานะครับเราก็รู้แล้วว่า มีความไม่พร้อมหลายส่วน
แล้วก็มีโอกาสที่ความไม่พร้อมนี้เนี่ยจะนำไปสู่ความผิดพลาดได้หลายส่วน
และเรามีประสบการณ์มาแล้วในการรายงานผลปี หกสอง นะครับที่มีปัญหา

ถ้าหากว่าให้กรรมการประจำหน่วยและกกต.ทำงานในระบบใหม่นะครับ
ไม่ได้มีแอปพลิเคชันไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรเป็นพิเศษนะครับ
ถ้ามีความผิดพลาดอีกเนี่ยช่องว่างของความผิดพลาดเนี่ยแหละครับ
อาจจะเกิดการทำอะไรอยู่ข้างหลังที่ไม่ได้สุจริตที่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นครับที่พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ย
อาจจะนั่งรอฟังผลการรายงานคะแนนอยู่ที่บ้าน เฉยๆไม่ได้นะครับ
แต่ต้องเรียกร้องให้ทุกคนเนี่ยออกไปช่วยกันดูการนับคะแนนที่หน้าหน่วยใกล้บ้านของท่าน